ไปดูการบุกตรวจค้นบ้านแล้วก็โรงงานที่เป็นพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆเนี่ยนะคะ
พอไปตรวจค้นเนี่ยปรากฏว่าเจอทั้งรถหรูแล้วก็มีเงินหมุนเวียนนับสิบล้าน
คือการที่ต้องไปบุกตรวจค้นครั้งนี้เนี่ยเพราะว่ามีหมายสารออกมาแล้วไง
ว่าเนี่ยมีการใช้พวกเครื่องหมายที่มันมีการปลอม อย.ปลอม แล้วก็สินค้าเนี่ยไม่ได้คุณภาพไม่ได้มาตรฐาน
โดยพลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็นำกำลังพร้อมกับตำรวจเป็นร้อยนายเลยนะคะ
ไปตรวจค้นบ้านพักแล้วก็โรงผลิตเครื่องสำอาง
การไปตรวจค้นไป สิบสาม จุดทั่วประเทศค่ะ
เพราะว่ามีคนมาแจ้งความให้ดำเนินคดี
ฐานติดเครื่องหมายการค้าปลอมใช้เครื่องหมายออยปลอม
แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่ได้คุณภาพไม่ได้มาตรฐาน

คือที่บ้านพักในซอยนาคนิวาสสิบ

บ้านเป็นบ้านพักเป็นออฟฟิศสอนรวย
ของนายมัยสิทธิ์สว่างธรรมรัฐ
คนนี้เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาค่ะ
แล้วเขาโฆษณาว่ามีส่วนผสมของรกแกะ

ทั้งหมดไม่ได้มีส่วนผสมของรกแกะตามที่อวดอ้างนะคะ
แต่เขาผสมพวกสารสกัดถั่วเหลือง
แล้วอีกจุดหนึ่งค่ะที่ไปตรวจค้นก็คือ
บ้านพักของนางสาวตรีชดาใจสบาย
เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับเหมือนกัน
จุดนี้ก็ไปเจอรถเบนส์หนึ่งคัน
เจอเงินสดเป็นปึ้งเลยนะมัดรวมกัน
มูลค่าเกือบยี่สิบล้านบาทนะคะ
ก็ได้คุมตัวนางสาวตรีชดาไปดำเนินคดี
โดยท่านรองพบตรก็บอกว่าจากการตรวจสอบ
พบว่าผลิตภัณฑ์ที่กลุ่มผู้ต้องหาผลิต
มีการสวมเครื่องหมายออยแล้วก็ติดเครื่องหมายการค้าแบบผิดประเภท
รวมถึงสินค้าก็ไม่ได้มาตรฐาน
แล้วที่ผ่านมาก็มีการหลอกลวงเหยื่อเป็นร้อยราย
หมุนเวียนเป็นร้อยล้านบาทนะคะ
หลังจากนี้ก็จะประสานกับทางปปง.
จะตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วก็ดูด้วยว่า
ใครถือทรัพย์สินแทนหรือไม่
ส่วนผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับก็มี แปด คน

คือนายมายสิทธิ์แล้วก็นางสาวตรีชดา
ตำรวจก็จะเร่งติดตามตัวผู้ต้องหาที่เหลือ